ใครเอา สายไฟขึ้นไปบนเวทีหรือเปล่าครับ

อ่อนแรงลงเห็นได้ชัดเลยครับซุปเปอร์บอน อ้าวกรรมการเรียกมาเตือนทั้งคู่อีกทีครับ
ซ้ายหลุดเจอหมัดและเขี่ยล่างวางด้วยแข้งซ้าย เพชรสยามเดินหน้าจิ้มลำตัวสลับไปแล้วเอาโดนหมัดอีกแล้วครับทิ้งเข้าไปที โอ้ดูครับคู่นี้ฟันด้วยศอกซ้าย และ
ปัดล่างทิ้งลงไป นอนพึ่ง้ เลยครับครบสามยกเรียบร้อยเลยครับท่านผู้ชมครับ โอ ภาพสุดท้ายของยกที่สามครับ

คู่ชิงแชมป์ที่ว่างในรุ่นพิกัด สี่สิบเอ็ด กิโลกรัม
ระหว่างทางด้านกรุงสยามสิทธิ์ชาญสิงห์
ครับกับธนาซุปเปอร์บอลทอทวีคูณมวยไทย
เคยเจอกันมาหนึ่งครั้งในรูปแบบห้ายกครับ

แต่วันนี้มีเข็มขัดแชมป์เป็นเดิมพันครับ

และหมัดของด้านยอดกรุงสยาม

หลักเหลี่ยมครับเสยเข้ามาอีกทีเต็มหน้าเลยครับช็อตนี้
นั้นได้หายใจครับดูครับมีหมัดหนึ่งสองเติมตบด้วยฮุกซ้ายเติมด้วยหมัดขวาตรง
ล่างสวยงามจริงครับเป็น